ข่มขืนเท่ากับประหาร ถ้าคำถามนี้ถูกโยนใส่บุ๋มปนัดดาอยากจะบอกว่าอะไรฮะ เอ่อ
ก็เข้าใจนะคะสำหรับหลายคนที่ มีการดูแลของเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องการให้นักโทษข่มขืนเนี่ยต้องไปถึงโทษประหาร
แต่ถ้าเกิดข่มขืนแล้วฆ่าเท่ากับประหารในประเทศไทยยังมีอยู่นะคะ
แต่เพียงแต่ว่ายังไม่เคยมีประหารจริง
ซึ่งเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องตรงนี้
เพราะเราไม่ต้องการให้เขาออกมาทำกับใครอีก

ให้สูญเสียสลายไปทั้งชีวิตของเขาแล้ว
ดังนั้นคนที่ทำผิดในเรื่องของเพศเรื่องพวกนี้เนี่ย
คือคนที่ผิดนอกเหนือจากในเรื่องของการกระทำอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เขาในเรื่องของจิตใจเขาทำลายผู้หญิงคนหนึ่งทั้งชีวิตเลยค่ะ
ดังนั้นจะอยู่ในคุกตลอดไปหรือจะประหารชีวิตเขา
ดิฉันสนับสนุนเต็มที่ค่ะ ค่ะ
นี่คือต้นตอของของแนวคิดข่มขืนเท่ากับประหารด้วย
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคำว่าข่มขืนเท่ากับประหารเนี่

แต่เพียงแต่ว่าหน้าดิฉันเป็นโลโก้ไปแล้วค่ะ ใช่
แต่บุ๋มอะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการด่ากันในโซเชียล
มันไม่มีทางแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้

โทษของการการข่มขืนว่า มันโทษอยู่แค่เท่าไหร่อะไรไงครับ

แล้วถ้าเกิดสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหรอ?

ซึ่งแล้วชีวิตคนหนึ่งอะที่มันไปแล้วอะ ครับ
ดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าโทษมันน้อยไปไหมสำหรับยุคสมัย

จริงๆแล้วมีผู้หญิงหลายคนพยายามที่จะต่อสู้เรื่องนี้
แต่กลับกลายเป็นว่ามันถูกผลักตกลงมา ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าในสภาผู้ชายค่อนข้างจะเยอะ
และไม่ได้มองเห็นเรื่องของผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญ
หรือว่าโทษก็น่าจะหนักอยู่แล้วหรืออะไรหรือเปล่า

แต่เราก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้สื่อพลังของสื่อพลังของมวลชน

จริงๆแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน รายชื่อก็ก็ขอ เปลี่ยนแปลงได้ ใช่เยอะ แล้ว

เพราะเรารู้สึกว่ากฎหมายจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนก็ตาม
ถ้าประชาชนและสังคมไม่ให้ความร่วมมือ ไม่เข้าใจ ไม่รวมพลัง ครับ อืม

แล้วก็ต้องล่าสุดก็คือฉีดให้ฝ่อ

โทษฉีดให้ฝ่อก็ต้องค่อยๆเอาเข้ามาประเทศไทย
แม้ว่า มันจะมีข้อกฎเกณฑ์อะไรเยอะอยู่ก็ตามครับ
แต่เพียงแต่ว่าขอให้มันเข้ามาก่อน
เราก็ค่อยๆทำทีละเรื่อง ทีละเรื่อง เนี่ยค่ะอืมอืมอืมอืม

ทำแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว ค่ะ
เข้ามาแล้ว